ที่เรื่องของความบังเอิญกันหน่อยนะคะบังเอิญบังเอิญบังเอิญจะมีข่าวแบบนี้
ในช่วงวันออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องของสิงสาราสัตว์ต่างนะคะ
แต่ไม่ใช่สัตว์ใหญ่ค่ะเป็นงูเห่างูเห่าตัวใหญ่เข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง
แถวบางบัวทองนะคะเจ้าของบ้านจับเองไม่ได้ดิกลัวก็ต้องแจ้งกู้ภัยนะคะเนี่ย
ตัวใหญ่มากค่ะยาวสามเมตรเลื้อยเข้าบ้านคืนวันก่อนออกรางวัลพอดีพอดี
แผ่แม่เบี้ยขู่ฟ่อฟ่อเลยสุดท้ายสิ้นฤทธิ์ค่ะเพราะว่ากู้ภัยเข้ามาเขาเก่งกว่าไง
จับไว้ได้นะคะงูเห่าตัวนี้ยังไปกัดเป็ดตายด้วยหนึ่งตัวนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบห้าทับหกสิบแปด ค่ะ
งูเห่าเป็นเลขห้าหกห้าหกเนี่ยเหรอหกแปดหกแปดเนี่ยเหรอ
ประมาณนี้เอ้าหกแปดมาอีกแล้วเหรอ เอาไม่มีอะไรมาก
ส่วนที่จังหวัดพัทธลุงค่ะงูสิงคู่รักทำกิจกรรมเข้าจังหวะกลางป่าย่า
อดรัดฟัดเหวี่ยงไม่อายสายตาชาวบ้านค่ะชาวบ้านเห็นเขาก็กลัวแหละ
ก็โทรศัพท์แจ้งกู้ภัยให้เข้ามาจับให้หน่อยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ป่าย่าอุ้ยหลังที่ทำการผู้ใหญ่บ้านค่ะบ้านหลังนี้บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะคะอำเภอเมืองพัทลุง ครับ
กู้ภัยมาถึงค่ะ งูสิงคู่รักตกใจตกใจเลยอะแยกย้ายเลยอะ
กู้ภัยเขาก็ต้องค้นสิคะทีนี้เอายากไปใหญ่อีกก็ต้องไปค้นทั้งฝั่งผัวฝั่งเมียเนี่ยนะ
ไปดูงูสิงฝั่งเมียไปซ่อนตัวอยู่ในกองไม้เก่าก็พยายามดึงหางออกมาใช้เวลาสองนาทีจับไว้ได้
ส่วนฝั่งผู้ชายหนีไปได้ค่ะไม่ได้ทำอะไรผิดนะงูทำอะไรกันหนีทำไม
เขาจะพอดรักกันคนก็ไปยุ่งกับเขาไง ไป
ลงใต้ต่อเนื่องอีกหนึ่งจังหวัดนะคะ กระบี่ กระบี่ค่ะ
ระบี่ นี่ชาวกระบี่ชาวกระบี่บอกว่าสักฮิตแล้ว
ยังไงวะ สักนิดหนึ่งนะคะตัวเงินตัวทองเข้าไปที่ร้านขายของชำอะคุณ
ความยาวตั้งแต่หัวจะหลดหางวัดไปวัดมาสองเมตรค่ะ
มันคลานเข้าไปแล้วจะบอกว่าดิ้นสู้ฟัดมากคุณ
สู้ไม่ถอยนะคะมันมุดหนีนั่นต้องส่องไฟแบบนั้น
โอ้ย ในที่สุดใช้เวลาสักประมาณสามสิบนาทีก็จับได้นะคะ
เราไปถามเจ้าของร้านขายของชำบอกว่าเจ้าตัวเงินตัวทองเนี่ยมันเดินปลีเข้ามาเลยนะคะ
เอาล่ะเจ้าของบ้านเขาเชื่อว่ามันชื่อว่าตัวเงินและตัวทอง
แน่นอนมันจะเอาเงินและเอาทองมาให้ก็เลยกะว่าจะซื้อบ้านเลขที่นี่แหละ
เอาปิดท้ายเรื่องสัตว์แบบนี้นะคะไปดูที่ลพบุรีค่ะตัวเงินตัวทองนะครับ
รถเก่งนี่ทะเบียนกรุงเทพแต่ยังไม่บอกตัวเลขละกัน

ถอดชิ้นส่วนออกมาเพื่อที่จะเจอลูกแมวที่มันซุกอยู่ใต้ซุ้มล้อด้านซ้ายเนี่ย
กู้ภัยก็ใช้ไม้ดันตัวออกมาทุลักทุเลค่ะ

เจ้าของรถเขาคาดว่าเป็นแมวข้างบ้าน

ตามความเชื่อคนไทยนะคะก็ไม่พลาด
จะเอาเลขทะเบียนรถ หกห้าหนึ่งหนึ่ง ไปเสี่ยงโชค
แต่ก็ถือว่าเจ้าแมวสองตัวนี้เคราะห์ดีมากนะ
เขายังไม่คือซ่อมยังไม่เสร็จ
แล้วยังไม่ได้เอาออกไปใช้นึกสภาพถ้าเอาออกไปใช้อะ